ไปดูความสนุกสนานในงานแต่งหน่อย

สนุกคึกคักมากเลยครับ

ว่าง ไม่ใช่งานแต่งผม งานแต่งของคุณ

แต่งานแต่งที่นี่มาเป็นต้นอย่างนี้เลย

อ้าวก็ลงจากรถเลยแล้วก็พูดคุยกับคุณ

ไม่ต้นอ้อยใคร
ต้นอ้อย เอาก็กล้วยอ้อยไม่ใช่เหรอที่มา

ที่เห็นอยู่เนี่ยพยายามเข้าเนี่ยคือกล้วยงานแต่งนะ

อ้อยก็ได้อ้อยก็ได้อ้อยจะได้
จะได้หวานหอมแล้วก็งอกงาม

แต่ที่ห้ามเข้าเนี่ยตอนนี้เห็นไหมเห็นไหม
เข้าไม่ได้เนี่ยคือกล้วยงานแต่ง
คือทางฝั่งเจ้าบ่าวเขาก็พยายามดุดันนะ

เออจะเอาเข้าให้ได้อย่างวันนี้ต้องเข้าแล้ว

ส่วนไปเอาเข้าไม่ได้ก็จะมันจะงุนงิด

จะเข้าไหม แล้วสุดท้ายทำยังไงถึงจะฝ่าไปได้อะ
เอ้าคุณผู้ชมดูกันไป

คุณใบตองคุณชิสา
นี่ครับคุณผู้ชมฮะกว่าจะเข้าไปได้คือทีมงานเขาก็ต้องแบบว่าดันดันดันเข้าไปแบบนี้

ขณะที่ทางฝั่งของเจ้าสาวเองก็กั้นประตูเงินประตูทอง

ยังไงต้องซองหนักไหมถึงจะเข้าได้
ไม่ต้องสองหนักแต่เรื่องของเรื่องนะเจ้าบ่าวเขาต้องไปทำภารกิจ

นี่เห็นไหม ยื้อยุดฉุด กระชากก็เป็นการซ่อนรองเท้าที่คนในงานจะพร้อมใจกันเป็น ธรรมดา

ก็เจ้าบ่าวพอเจ้าบ่าวขึ้นไปถอดรองเท้าไว้ใช่ไหม
อยากได้รองเท้าออกมาต้อง ต้องจองหนัก

งานแต่งคุณคาบรองเท้าตัวเองไว้ดี แต่คืองานนี้เขาดุดันจริงดู
ดันจริง จริงแต่สนุกสนานแหละเป็นงานรื่นเริงงานมงคลที่หลายคนอยากมา
ร่วมยินดีก็ยินดีกับบ่าวสาว โหนี่เดี๋ยวนะนี่งานแต่งหรือทำอะไรอะไรกัน คือ ยื้อยุด
สุดไปเลยอะ จบงานนี้เจ้าบ่าวได้ไปซื้อรองเท้าใหม่ฮะ
มันเป็นเรื่องพิธีกรรมความเชื่อนะ
กล้วยอ้อยมันก็จะทำให้ชีวิตเจริญงอกงาม